แต่ไม่รู้ว่าคนข้างดิฉันเขารักษาอะไรมาเหมือนกันนะคะ

มีโยกด้วย อะไร

ไปเฮ้ยรถรถรถรถรถชนโอ้ย คุณเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณจูด้ง คุณคุณเหมือนตัวตึงเยาวราชเหมือนกันนะนี่คุณตัวตึงหรือหรือหน้าตึงหรือหูตึ เอาดีๆจูด้ง
ผมไปเยาเยาเยาวราช

กิน มอหมี

มีกรอบ เฮ้ยคุณฟังรู้เรื่อง

มีกรอบอะไร เอาดีๆ มีกรอบดิบ
อ๋อจิ้มน้ำพริก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณเป็นตัวตึงใช่ไหม
ตัวตึงตัวตึงที่ไหน ไทยไทยเลย

ไทยอะไร ไทยไทยเอว
ไทยเข็มขัดไทยเข็มขัดไทยไทยเสื้อ

คือ วันนี้เนี่ยผมจะพาไปดูสูงวัยสายแดนซ์นะ
ว่าจะมันขนาดไหนต้องไปดูเลยครับ เอาไป
ไปได้ยินเสียงเพลงและจังหวะแบบนี้แล้ว
หลายคนจะต้องนึกถึงเยาวรุ่นสายย่อสายแดนซ์

ลอดข่าววันนี้จะพาไปดูเยาวรุ่นสว.
ที่ย่อมาจากสูงวัยแดนส์กันบ้าง
แต่ละคนจะสุดจัดขนาดไหน

มาดูคุณยายสองท่านนี้
เมื่อได้ยินเสียงเพลงมันบนรถแห่
อดใจไม่ไหวก็เลยออกมาเต้นแบบนี้เลยจ้า
โอ้โฮโอ้โฮโอ้โฮโอ้โฮ
ติโชแต่ละคนเต้นได้พลิ้วกันทั้งนั้นเลย
และนี่ก็คือเหล่าคุณยายในหมู่บ้าน

ออกมาเต้นโชว์สเต็ปจี๊ดกันอย่างสนุกสนาน
เมื่อได้ยินเสียงดนตรีรถแห่มันมันบันเลง
งานนี้ทำเอาเหล่าลูกหลานที่เห็น
ก็ต่างมีความสุขกันทั่วหน้า
เพราะเห็นเหล่าย่ายายายที่รัก
ยังมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงอยู่
ลูกหลานบางคนเห็นแล้วก็ต่างอดใจไม่ไหว
จึงได้ออกไปเต้นโชว์สเต็ปกับคุณยายอย่างที่เห็นแหละครับ
มาต่อกันที่ตัวตึงโชว์ลีลาปัง
ในสถานบันเทิงแห่งหนึ่งที่จังหวัดเชียงราย
โอ้โหเห็นแล้วต้องบอกเลยว่า
ลีลานี่นัมเบอร์วันจริง
แถมยืนหนึ่งเต้นมันอยู่คนเดียวอีกด้วย
ทำเอาเหล่าล้านที่มาเที่ยว
ต้องยอมจำนวนกับท่าเต้นของคุณยาย
คือคุณยายท่านนี้เข้ามาเที่ยวในสถานบันเทิงแห่งหนึ่ง
ในจังหวัดเชียงรายซึ่งไม่รู้ว่ามากับใคร
แต่คุณยายเต้นได้เลิศมาก
เป็นอย่างกับวัยรุ่นในยุคนี้เลย
อย่างที่เขาว่าอายุเป็นเพียงตัวเลขจริง
ลูกหลานช่วยมาตามกลับบ้านทีนะจ๊ะ
ปิดท้ายความสนุกกับคุณยายสองท่านนี้
ที่ออกมาโชว์ลีลาในงานบุญจ้า

สุดยอดไปเลยครับคุณยาย
เต้นแรงไม่ตกถ้ามีคะแนนร้อยให้ล้านไปเลยจ้า

ซึ่งลีลาของคุณยายทั้งสองไม่ธรรมดาจริงเลยนะครับ
คนหนึ่งเต้นสนั่นส่วนอีกคนทั้งก้มทั้งเงยเต้น
เห็นแล้วจะเป็นลมแทน
สงสัยสมัยสาวคุณยายทั้งสองคงจะเป็นตัวจี๊ดที่สุดในหมู่บ้าน
พอเวลามีงานสังสรรค์คุณยายทั้งสองก็ต้องออกไปเต้นให้เด็กมันดู
ดูแล้วเป็นยังไงกันบ้างล่ะครับคุณผู้ชม
ต้องขอบอกเลยว่าคุณยายแต่ละคนเต้นได้สุดจัดประหลัดบอกจริง
แถมยังเรียกรอยยิ้มและเสียงหัวเราะได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวล่ะครับ